ขับรถกระบะไปแล้วไปพุ่งชนจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณตา
คุณตานี่เสียชีวิตตัวเองเนี่ยรถไปต่อไม่ได้
เอาปืนจี้ชิงจักรยานยนต์ชาวบ้านแล้วขี่หลบหนีไปนะฮะ
ค่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณตาบัวคำบุ้งทองอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนแถวหน้าร้านแก้วจำลองที่ตะมนต์พุขามอำเภอวิเชียรบุรี
กระบะที่มาชนจักรยานยนต์พ่วงข้างของตาบัวคำเนี่ยเป็นกระบะ ที่เป็นลักษณะแบบหม้อน้ำแตกอะฮะ
นี่ฮะไปต่อไม่ได้นะครับคนขับรถกระบะเนี่ยอาศัยช่วงชุนละมุน
เอาปืนไปจี้ชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วขี่หลบหนีไปสพผู้เตยเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ในรถกระบะมีปืนยาวไทยประดิษฐ์สองกระบอกกระสุนปืนอีกสามสิบนัด
ตรวจสอบประวัติคนขับกระบะคันนี้เนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปได้หลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่หน้าร้านแก้วจำลองร้านขายอะไหล่รถยนต์
ติดถนนโฆษเสนีจุดเกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นนาทีคนร้ายสะพายกระเป๋า
นี่ฮะหลังจากที่ไปชนจักรยานยนต์พ่วงข้างของตาบัวคำแล้วนะฮะ
เดินสะพายกระเป๋าอยู่นะฮะ

แล้วเดินผ่านกล้องวงจรปิด
แล้วเข้าไปทางด้านข้างของร้าน
ซึ่งเป็นร้านรับซื้อของเก่า
แต่ว่ารถกระบะของเขาเนี่ยหม้อน้ำแตกไปต่อไม่ได้นะฮะอาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยฮะ แล้วก็เดินเข้าไปทางซอยด้านข้างนะครับ
อาศัยจังหวะนี้หนีไปเลยนะ นี่ฮะ คือ กล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าต่อเนื่องจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คนร้ายเดินไปเนี่ยนะฮะเดินไปตามถนนแล้วเอาปืนไปจี้ชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ที่จอดอยู่ที่รีสอร์ทห่างจากจุดที่ชนกันประมาณสองร้อยเมตร
คือชาวบ้านที่ถูกจี้เอารถไปเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นหรอกนะ
เขาอยู่ที่รีสอร์ทคนร้ายเนี่ยเดินมาตามพุ่มไม้ตรงรั้วแถวรีสอร์ทนะครับ
ผอมผมยาวเหมือนกับในคลิปในกล้องวงจรปิดเลย
กระโดดข้ามรั้วรีสอร์ทนะสะดุดล้มลงด้วยนะ
แล้วคนร้ายเนี่ยเหมือนกับพยายามที่จะพยักหน้าให้เขาด้วยนะ
ไม่รู้พยักหน้าจะอะไรจะเรียกอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
อยู่ดีพอลุกขึ้นมาเนี่ยไปคล่อมจักรยานยนต์น้องสาวเขาซึ่งเสียบกุญแจไว้พอดี
แล้วจะขี่ออกไปเขารีบตะโกนบอกจะเอารถน้องเขาไปไหน
คนร้ายชักปืนขึ้นมาฮะแล้วบอกว่าถ้าอยากได้ก็ตามมา

นี่ฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้รับข้อมูลนะฮะหลังจากที่คุยกับทางเจ้าของรถคนที่เจอคนร้ายเนี่ย
บอกว่ามีพระที่วัดโคกสง่าอยู่ห่างจากจุดจี้ชิงรถจักรยานยนต์สี่กิโลเมตร
บอกเจอรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่คันหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะพระท่านบอกว่าทีแรกคิดว่าชาวโบ้งชาวบ้านมาหาของป่ามาหาอะไร
แถวนี้มาเจ้าของไร่มันอะไรหรือเปล่า
สรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นรถที่ถูกชิงมาจริงนะฮะ
เจ้าของนี่ดีใจมากตอนที่มาเจอรถนะครับ

ยืนยันว่าเป็นจักรยานยนต์ที่คนร้ายเนี่ยไปจี้ชิงของเขามาจริง
แล้วทิ้งมกทิ้งแมสพวกหน้ากากอนามัยอะไรไว้ด้วยนะฮะ

เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของรถจักรยานยนต์หน่อยนะฮะตอนนี้เขามาเจอนะฮะ

เราไปทำยังไงมาขอให้เจอรถอะไรยังไงแม่
ไปขอคนตายว่าว่าตามรถให้หน่อยมันไปเหยียบเขาตายก่อนเนอะ
กระบะเหยียบเขาตายแล้วก็ไปเอารถที่ร้านเพลินก็ข้ามมาดีใจมากเลยค่ะ
เราเคยใช้เนอะเราก็สงสารเมื่อคืนเขามาอยู่บ้านเราก็ห่วง
สงสารของมันเคยใช้นะผูกพัน
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับส่วนคุณตาบัวคำนะครับ
วันนี้ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองหวายตะบนผู้ขามนะฮะ
แน่นอนว่าลูกสาวก็โศกเศร้ามาก
ญาติพี่น้องก็โศกเศร้ากันหมดบอกพ่อเนี่ยปกติก็จะไปดูข้าวที่นาทุกวัน
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปนี่ฮะแล้วต้องมาเสียชีวิตจากการถูกชนแล้วหนีแบบนี้

ไปช้าของแกคนแก่เนอะแกก็ไปเรื่อยของแกปก
ติแกจะไม่ขับไว้ไปเรื่อยขับข้างทางตลอด
แต่ไม่รู้เขามายังไงเราก็ไม่รู้สาเหตุห้ามห้ามทุกคน
หลานก็ห้าม แต่แกไม่ฟัง แกบอกแกเคยทำ
ชนแล้วแทนที่เขาจะเออมาดูอะไรมั่งเขาก็หนีไปเลย
อายุเจ็ดสิบห้าปีนะฮะคุณตานะครับ

จักรยานยนต์แล้วก็โทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่งให้มาพาหนีไปอีกนะครับ
ตรวจสอบประวัติคนร้ายคนนี้รู้ชื่อแล้วนะนี่ฮะ
หน้าตาได้มาแล้วตำรวจบอกนะครับค่ะอยู่ในบัญชีผู้เกี่ยวข้องยาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ที่วิเชียนบุรีด้วย นะ อืม
ที่เพชรชบูรณ์ด้วยพื้นที่ใกล้เคียงด้วยกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
ในภาพเนี่ยคนขับกระบะคนนี้เนี่ยจะมีรอยสักที่ข้อมือขวานะฮะ
ก็เหมือนกับบุคคลที่กำลังติดตามตัวของตำรวจด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่ครับคนเดียวกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับขับกระบะไปชนจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ทำให้คุณตาเขาเสียชีวิตนี่คือเหตุผลสำคัญที่
คนขับกระบะคนนี้ไม่หยุดไม่ช่วยแล้วยังหนีด้วย
หนีสุดชีวิตเลยเอาปืนไปชี้จักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปอีกแล้วก็หนีไปอีกเนี่ยนะ
เพราะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ค่ะ